ไปดูอีกหนึ่งความเชื่อเกี่ยวกับการเส้นไหว้บรรพบุรุษของชาวไทยเชื้อสายเขมร
คุณผู้ชมจะพาไปทำพิธีกรรมต่อไปนี้แล้วเขาทำเพื่ออะไรเรื่องไหนไปดูกันค่ะ
เฮามันก็ส่ำบ้านเฮานี่ล่ะ ฝันสูงหลาย มันก็แทบสิเป็นไปบ่ได้เลย เป็นไทบ้าน อยู่ง่ายกินง่ายบ่เดือดร้อนไผแบบนี้ล่ะ เอาล่ะที่เขาทำกันอยู่เนี่ยนะคะหลังจากเสร็จงานประเพณีแซนโดนตาหรือการไหว้บรรพบุรุษที่ล่วงลับของชาวสุรินทร์
เขาจะนำเครื่องเส้นไหว้จากการประกอบพิธีกรรมจากวัดเนี่ยค่ะมาไหว้พระแม่โพศพต่อนะคะ
เหมือนในคลิปนี่คือการไหว้พระแม่โพศพค่ะซึ่งเทศกาลแซนโดนตาเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นวันศาสตร์เดือนสิบของชาวไทยเชื้อสายเขมรเขานะ
ลูกหลานเขาจะมารวมตัวกันเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษผู้ล่วงลับนะคะ
การประกอบพิธีกรรมแซนโดนตาเนี่ยแต่ละบ้านเขาก็จะเตรียมเครื่องเส้นไหว้ต่างๆใช่ไหมหรือที่เขาเรียกว่าบายเบนเนี่ยนะทั้งอาหารคาวอาหารหวาน ผลไม้อุปกรณ์ต่างๆเอาไปเส้นไหว้ตามที่ต่างๆอย่างเช่นตรงรั้วบ้านตามวัดอะไรแบบนี้อืม
แต่ที่เห็นในคลิปเนี่ยค่ะก็คือหลังจากเสร็จพิธีก็เขาจะนำเครื่องเส้นไหว้ทั้งหมดมาไหว้ในที่นาของเขาเหมือนทำการไหว้พระแม่โพธิ์ศพต่อเพื่อจะให้ข้าวปลาอาหารที่ทำอยู่เนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ
เป็นอีกหนึ่งเรื่องของความเชื่อนะจริงๆเรื่องของการไหว้พระแม่โพสพเนี่ยก็มีอยู่แล้วแหละบางคนเขานับถือมากใช่ไหม เวลาไหว้พระสวดมนต์เราก็ต้องไหว้ถึงพระแม่โพสพพระแม่ธรณีอะไรต่างๆ พระแม่คงคาอะไรอย่างเงี้ยเ พราะว่าทำให้เขามีกินมีใช้มีอาชีพมาจนถึงทุกวันนี้เนาะ เออ ครับอืมโอ้เออ
มันก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อทางแต่ละภาคแต่ละท้องถิ่นที่แตกต่างกันออกไปยังไงขอบคุณ ติ๊กต็อก ที่ใช้ชื่อว่าคุณตั้งใจหนึ่งหกศูนย์สองนะคะ
เป็นขวัญและกำลังใจให้กับ เกษตรกร ใช่